แวดวงของฟุตบอลไทยแน่นอนการเสริมทัพก็เริ่มจะคึกคักบ้างนะครับ

แล้วก็การเปิดตัวโค้ชครับไม่มีพลิกโผล่สำหรับสุพรรณบุรีครับ

แต่ว่าภาพอย่างเป็นทางการเห็นแล้วแฟนบอลน่าจะสบายใจมากกว่าครับ
ตอนศรีปานครับอดีตมิดฟิลทีมชาติไทยที่ผ่านการคุมทีม
บีซีเทโรศาสนะสระบุรีเพื่อนตำรวจเมืองทอง

จะดึงสันติชัยเผือกซึ่งเคยร่วมงานกันในทีมเมืองทอง
เป็นมือขวาที่สุพรรณบุรีด้วยนะครับ
ชแบนเปิดตัวตามภาพที่เห็นเซ็นสัญญากันหนึ่งปีครับ
ซึ่งทางโค้ชแบนก็บอกว่าสาเหตุที่รับงาน
จากว่าเห็นถึงความตั้งใจในการทำฟุตบอ
ของคุณวราวุศิลปะอาชาประธานสโมสร
รวมถึงนักเตะในทีมที่มีคุณภาพ
น่าจะเข้ากับแนวทางการทำทีมของเขา
เน้นการเล่นบอลบนพื้นเล่นเกมลุก
ส่วนเป้าหมายครับคือการพาทีมกลับไปอยู่ในหัวแถวของวงการฟุตบอลไทยอีกครั้ง
แล้วก็หวังว่าจะดึงแฟนบอลกลับเข้าสู่สนามเหมือน สี่ห้า ปีที่ผ่านมาให้ได้ครับ